ครับมีผู้เสียหายเป็นเจ้าของบ้านหลังหนึ่ง
เขาบอกว่าเขาถูกธนาคารยึดบ้าน
แต่เป็นการยึดบ้านผิดหลัง
เพราะบ้านเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของหนี้สินที่เกิดขึ้น

ก็นั่นน่ะสิแล้วทรัพย์สินข้าวของในบ้านถูกทำลายไปหลายอย่าง

ผิดบ้านได้เหรอแบบนี้ นะเขาก็งงว่าเอาแล้วจะมาอะไรกับบ้านฉันทำไมคือผู้เสียหายเอาเรื่องนี้ร้องไปยังเพจทนายคู่ใจพร้อมกับ ภาพวงจรปิดภาพนี้คือห้า เออ ค่ะ
เหลือแต่โครงบ้านโล่งเปล่า
ภายนอกต้นไม้โดนตัด

แล้วก็ติดป้ายประกาศว่าเป็นทรัพย์สินที่ธนาคารยึดเอาไว้แล้ว

เฮ้ยแต่มันผิดหลังผิดบ้านคุณผู้ชมนะจนมีเพื่อนบ้านเห็นประกาศขายก็เลยติดต่อธนาคารไป
คุณแล้วติดป้ายขายทรัพย์สินเนี่ยคุณจะรีโนเวทบ้านเหรอหรือยังไง
เจ้าของบ้านบอกเอ้าไม่ใช่ฉันไม่ได้ขาย ใคร อ้าว
มายึดอะไรบ้านฉันไม่เกี่ยวนะพอเข้าไปคุณ
ต้นไม้ถูกตัดออกหมดประตูบ้านที่ล็อกไว้ด้วยกุญแจของธนาคาร
ก็ถูกล็อกเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เลยแจ้งความสพลาดหลุมแก้ว
แอร์ก็เอาไป หมดเลยครับจากนั้นเจ้าของบ้านก็ไปแจ้งเรื่องเนี้ย
นะกับธนาคารธนาคารก็เลยให้เจ้าหน้าที่โทรกลับมาขอโทษ
รับว่าเป็นความผิดพลาดของธนาคารจริงที่เข้าไปยึดบ้านผิดหลัง
ทั้งสองฝ่ายก็เลยนัดกันไกลเกลี่ยต่อหน้าตำรวจเพื่อไปตกลงเรียกร้องค่าเสียหาย
เรื่องต้นประเมินไว้ค่าเสียหายทั้งหมดทั้งมวลน่าจะประมาณสองล้านบาท
แต่ธนาคารก็ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนานะฮะโดยทรัพย์สินบางอย่างเก็บไว้อีกที่หนึ่งแต่บางอย่างมี
ไปถึงของใช้ของลูกซึ่งมีค่าทางจิตใจกับเจ้าของบ้านเป็นอย่างมากคำถามคือมันจะหา
อะไรมาทดแทนได้อันนี้เจ้าของบ้านฝากบอกนะครับ
แต่ที่ตัดสินใจมาปรึกษาทนายเพราะหลังเกิดเหตุกว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมาแล้ว
อันนี้เจ้าของบ้านบอกทางผู้เสียหายเอง
ยังคอยการติดต่อจากธนาคารนะฮะว่าจะดำเนินการรับผิดชอบอย่างไร
ธนาคารก็บอกแต่เพียงว่ากำลังรวบรวมทรัพย์สินที่ทำลายไปให้กลับคืนมา
แต่ไม่ได้บอกว่าจะรับผิดชอบค่าเสียหายที่เกิดขึ้นอย่างไร
ผู้เสียหายมองว่าอันนี้ไม่ใช่ความใส่ใจในการแก้ปัญหา
คือบ้านของเขาเนี่ยนะยังไม่เคยถูกฟ้องไม่เคยมีคดีกับธนาคารเลย
แต่ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้อย่างไร
นะครับทีนี้ทางด้านของทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายทวงคืนความยุติธรรมก็บอกว่า
พยานหลักฐานที่มีตอนนี้พบว่าธนาคารมีความผิดจริง
ถ้าเกิดอย่างนี้ก็ฟ้องธนาคารได้สิ
ใช่ผู้เสียหายสามารถฟ้องธนาคารได้สามข้อหาเลย
ร่วมกันบุกรุกสองทำให้เสียทรัพย์และสามหมินประมาท
แล้ววันนี้เดี๋ยวทนายจะพาเจ้าของบ้านไปแจ้งความด้วย

หลังนี้ เมื่อเข้ามาแล้วเสร็จปุ๊บไม่ได้เข้ามาปกตินะ พังรั้วบ้าน พังประตูบ้านเข้ามา แล้วก็มาเอาทรัพย์สินในบ้านเขาเนี่ยออกไปทิ้ง ไอ้ตรงนี้นี่แหละครับที่มันเป็นประเด็นคือบางส่วนเนี่ยมันเสียหาย
ไปเลยมันไม่สามารถเอาคืนได้บ้านหลังเนี้ยที่มีปัญหาเนี่ยไม่ได้เป็นหนี้แบงก์ แล้วเราเคยกู้แบงก์ก็ไม่ใช่แบงก์ของคุณด้วยเพราะงั้นเนี่ยทางธนาคารต้องรับผิดชอบครับ
การทำแบบนี้นะครับไม่สามารถทำได้
คุณก็ต้องไปตรวจสอบก่อนเจ้าที่คุณต้องไปตรวจสอบก่อน
เอาเป็นว่าธนาคารธนาคารไหนที่เป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้
คุณอยากจะชี้แจงติดต่อมาได้
จะได้ฟังฝั่งธนาคารด้วยว่าคุณเจรจาไปแล้วว่าอย่างไรบ้าง

เหนือจากเอาข้าวของที่ลื้อออกไปแล้ว
เอามาคืนเขาเนี่ยแต่ความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้ว
ฟังข่าวแบบนี้มันก็เฮ้ยได้ด้วยเหรอ